แน่ใจไปขอที่ไหนหรือเปล่าแต่ว่าปังมากเลยเจ้าพ่อพรีเซนเตอร์คนใหม่

บอกเลยว่าโอ๊ยพรีเซนเตอร์เกือบสิบกว่าตัว
เปิดไปกี่ช่องกี่ช่องอ้าวบิลกิ้นอีกแล้วเต็มไปหมดเลย
ล่าสุดบิลกิ้นก็เพิ่งคว้าพรีเซนเตอร์น้ำดื่มแบรนด์ดัง
ด้วยค่าตัวสูงลีบริ้วไม่กล้านับเลยจากกลัวภาษีเข้า
งานนี้ค่ะน้องต้องขอบคุณผู้ใหญ่นะที่เอ็นดู

ส่วนทริปไปเที่ยวอังกฤษสองอาทิตย์ค่ะ
ถือเป็นการพักผ่อนยาวเลยในรอบหลายปีนะคะ

ด้วยการไปท่องนะคะคุณผู้ชมค่ะท่องโลกคุณผู้ชมค่ะ
คุณผู้ชมทีมนี้เป็นทีมในฝันของบิลกิ้นเลยนะคะ
ฟินแค่ไหนไปฟังทั้งหมดกันเลยจ้า
ไปหมดเลยครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปเที่ยวบ่อยครับพอไปถึงปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเราก็จัดโปรแกรมแน่นเลย
จริงๆแล้วไปอังกฤษก็โอลด์แทรฟฟอร์ดก็เป็นเป็นที่ที่ตั้งใจเลยว่าต้องต้องไปได้เลยก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับตัวตัวยังตัวเล็กๆตัวเล็กๆอยู่ ก็ดีใจดีใจที่ที่หลายๆหลายๆหลายๆหลายๆอ้าวติดอ่างเลยเห็นไหมติดอ่างเลยเห็นไหม หลายๆแบรนด์เอ็นดูอะไรเงี้ยพี่ๆแบบให้โอกาสอะไรเงี้ย
ติดอ่างไม่เป็นไรคุณผู้ชมค่ะยังไงพรีเซนเตอร์ก็ฟาดเรียบๆแล้วจุกๆนะเออเป็นยังไงบ้าง เออ
ความสามารถเรื่องของหน้าตานี่ปฏิเสธไม่ได้แล้วความฮอตแฟนคงแฟนคลับแน่นขนาดนี้คุณผู้ชมเอาจริงจะพลาดได้ไงเรื่องงานพรีเซนเตอร์ใช่ไหมล่ะ